ฝนตกทั่วไทยเลยคุณผู้ชมอยู่พื้นที่ไหน
บอกต่อมาผ่านไลน์หน้าจอกันหน่อย

ฝนตกน้ำท่วมหรือสภาพอากาศเป็นอย่างไร
คุณผู้ชมเพราะว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

วันนี้ยังมีฝนอีกร้อยละเท่าไหร่นะคุณอริยะ
วันนี้นะกรุงเทพมหานครเนี่ยร้อยละแปดสิบค่ะคุณผู้ชม
น่าจะตกช่วงเย็นค่ำหลังเลิกงานอาจจะยาวข้ามคืนก็ได้
เบื่อมากเลยฝนตกตอนเย็นเลิกงานฮะ
ส่วนภาคอื่นก็ร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบของพื้นที่เช่นเดียวกัน
เว้นภาคใต้ฝนตกน้อยหน่อยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะพาคุณผู้ชมสำรวจตรวจสอบเรื่องของสภาพฟ้าฝนกันหน่อย
กรุงเทพเมื่อวานนี้มีทะเลทองหล่อมีคลองที่ประเวท
สุขุมวิทย์ก็กลายเป็นแหล่งรวมน้ำเหมือนกัน
ดังนั้นไปดูหลายพื้นที่ไปดูที่ประเวทกันก่อน
เขตประเวทลาดกระบัง
เมื่อวานบอกว่าฝนตกหนักที่สุดในพื้นที่ของกรุงเทพ
ถูกต้องไหมฮะ นี่ฮะกลายเป็นสภาพของคลองไปแล้วนะครับ ใช่ค่ะ
ถนนที่แปรสภาพแบบนี้นี่ซอยเฉลิมพระเกียรติหกสิบเจ็ดนะฮะ
จุดนี้น้ำท่วมหนักครับบนถนนน้ำท่วมเกือบมิดล้อรถ
ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ในซอย
ทำให้การสัญจรไปมาแสนยากลำบาก
นี่เห็นแบบนี้เหมือนกับขับเรืออยู่ในคลอง

คุณผู้ชมดูสิต้องเดินลุยน้ำท่วมแบบนี้
แล้วก็เมื่อวานมีคำเตือนให้หนองจอกและกระบังขนของขึ้นที่สูงด้วย
อันนี้ขอบคุณภาพต่างจากโลกโซเชียล
ส่วนในเส้นสุขุมวิทย์เขาบอกโอ้โห

น้ำท่วมขึ้นมาถึงทางเท้าฮะระดับน้ำนี่สูงครับ
บางช่วงน้ำไหลเข้าท่วมร้านค้าบริมทาง
ก็ต้องนำกระสอบทรายมากั้นไว้
แต่เขาบอกโอ้โหบางร้านไม่ทันคุณ
บางร้านต้องเอาเนี่ยเอารังเอาถังน้ำแข็งอะไรมากันไว้ก่อน
แต่น้ำมันก็ทะลักเข้ามาได้นะครับ
ส่วนสุขุมวิทย์ร้อยหนึ่งทับหนึ่งซอยอุดมศุกร์ฮะ
รถวิ่งได้แต่เลนขวาสุดเท่านั้นนะครับ

คุณส่วนทะเลทองหล่อนี่เป็นยังไงฮะ
ทะเลทองหล่อเนี่ยนะฝนตกหนักไง
รู้ว่าอยู่ด้านข้างแต่เขตของมันอยู่ตรงไหนดูไม่รู้เลย
รถแต่ละคันนะนะในทองหล่อต้องวิ่งแบบช้า

คืออาจจะรถดับรถตายกลางทางได้
ทองหล่อนี่เอามาพาดเลยนะฮะเมื่อคืนนี้นะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะแม่เมื่อกี้เพลงอะไรนะคุณนะ
จะเอาเธอนั่นไปลอยทะเล

เต้นไม่ไหวค่ะอารมณ์แบบนี้เนี่ย
ตอนนี้เอามาใส่คลิปใส่เพลงทีหลังมันยังพอยิ้มออกไง
แต่ตอนที่เจอเหตุแบบนั้นจะรอดไหมวะจะรอดไหมวะ
ในใจได้แต่ภาวนาขอให้รถเราไปได้ถึงสุดทางนะฮะ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวตายอยู่กลางทางแบบนี้ไม่ไหวจริงนะครับ

คุณผู้ชมเมื่อวานในช่วงเย็นช่วงค่ำ

นี่ครับคุณผู้ชมคิดว่าหนีน้ำไหวไหม

โอ้โหคุณผู้ชมรถไฟฟ้านะ

จริงน้ำไหลหยดลงมาติ๊กแบบนี้นะฮะคุณ

ผู้โดยสารต้องคอยหลบน้ำ
แต่พี่คนนั้นยังชิวอยู่เลยนะคุณนะ
ยังชิวยืนเล่นโทรศัพท์อยู่นะ

สถานีต่อไป อ่อนนุช Next station อ่อนนุช
ถ้าท่านลงไปท่านก็เจอน้ำท่วมอีก

ผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์เมื่อวานนี้เดินทางไปที่ศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วม

ดคอลเซ็นเตอร์คุณ ท่านผู้ ว่าบอกแบบนี้นะอุ้ยตอนผมรับสายนะใจก็ตุ้มๆต่อมๆจะโดน จัดหนักไหมเนี่ยกลัวไงว่าคนโทรเข้ามาเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวจะบ่นเดี๋ยวจะด่าเอา ใช่ ฮะ ทำไม
ครับฟังเสียงท่านผู้ว่าเป็นคอร์เซ็นเตอร์หน่อยแล้วกันนะฮะ
มีสามหกอ้าวร่วมร่วมประจำไหม อีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมันคงผ่านไปนะเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับดีครับวันนี้เป็นพนักงานผู้รับโทรศัพท์ คอเซ็นเตอร์นะครับอันนี้ไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะรับไปก็ใจตุ่มๆต้อมไป จะโดนไหมจะโดนจัดหนักไหมเนี่ยแต่น้องเขาน่ารักเขาบอกช่วยกัน ดีครับขอบคุณนะ อ๋อ อ่าเมื่อวานเย็น
อาจจะยังไม่โดนจัดหนักนะคุณนะ
แต่ว่าพอช่วงค่ำแล้วก็พอมาถึงเช้าเนี่ยโอ้โหคนกรุงก็บ่นกันเยอะเลยนะครับ

ส่วนเช้านี้นะฮะคุณชัชชาติซ้อนท้ายวินมอเตอร์ไซค์ออกไปสำรวจสถานการณ์น้ำท่วมอีกครั้งนะฮะ
ในพื้นที่ย่านกล้วยน้ำไทยสุขุมวิทย์พบว่าตรงนี้น้ำเนี่ยลดลงแล้วนะฮะ

ชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมมาตั้งห้าชั่วโมงก็ทยอยลดลง
ระหว่างไลฟ์คุณชัชชาติก็พบสาเหตุสำคัญที่ทำให้น้ำระบายช้า
นั่นก็คือเรื่องของขยะคุณ

ซึ่งก็มีพนักงานทำความสะอาดเก็บกวาดขยะของกรทม.
กำลังเร่งเก็บขยะออกจากร่องระบายน้ำพอดิบพอดีแบบนี้นะครับ

อย่าทิ้งขยะลงบนถนนเพราะจะทำให้ระบายน้ำกันไม่ทัน

จะช่วยลดปัญหาน้ำรอการระบายได้มากเลยคุณ
สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้คือเดี๋ยวนี้เวลาฝนตกนั้น
น้ำท่วมเจ้าหน้าที่กอทมจะเข้าถึงพื้นที่ไวขึ้น
แล้วก็แก้ปัญหาได้ทันทีนะครับ
เทศกิจถูกเกณฑ์ออกไปช่วยรับส่งประชาชนที่ติดค้าง
อยู่ตามท้องถนนเจ้าหน้าที่ก็จะรับขึ้นรถ

คืนนี้เย็นนี้ที่คุณอริยาบอกฝนจะตกอีกร้อยละแปดสิบนะ

ใช่ค่ะวางแผนการเดินทางให้ดีด้วยนะคุณผู้ชม
เย็นนี้เนี่ยกลัวฝนมันชอบตกตอนเลิกงานพอดีเลยนะคะ